มาติดตามความเคลื่อนไหวด้านการเมืองนะครับ
แม้ว่าตอนนี้วันเลือกตั้งยังไม่ชัดเจนนะครับ
แต่กรกตยืนยันว่าการลงคะแนนและนับคะแนนนั้นจะเสร็จ
ภายในเก้าพฤษภาคมที่จะถึงนี้นะครับ
ทุกภาคการเมืองยังคงเดินหน้าทำกิจกรรมต่างนะครับ

ติดตามในเจาะประเด็นความเคลื่อนไหวการเมืองครับ หลังการประชุมคณะกรรมการยุทธศาสตร์การเลือกตั้งสี่รัฐมนตรีพรรคพลังประชารัฐยังคงยืนยันจะลาออกเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมพร้อมย้ำทุกวันนี้ก็เสียเปรียบทางการเมืองเพราะพรรคอื่นสามารถลงพื้นที่
ส่วนสี่รัฐมนตรีต้องรอหลังเวลาราชการเท่านั้น
ขณะที่นายนัทพลทีพสุวรรณรองหัวหน้าพัก
ชี้แจงรายละเอียดการระดมทุนเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา
มีผู้สนับสนุนรวม หกร้อยยี่สิบสอง ล้านบาท
แต่สามารถบันทึกในบัญชีเพียง ยี่สิบสี่ รายการ

จากกรกตได้กำหนดระยะเวลาในการระดมทุน
ถึงวันที่ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เท่านั้น
ทำให้เงินที่เหลือประมาณห้าร้อยกว่าล้านบาท
จะต้องนำเข้าบัญชีผู้บริจาคให้กับพักแทน
ผู้ที่แสดงเจตจำนง
สนับสนุนพรรคมาทั้งหมดนะครับ
เป็นเงิน หกร้อยยี่สิบสอง ล้านนะครับ
มี สามแสนสี่หมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ
เราจะบันทึกเข้าบัญชีระดมทุน เก้าสิบ ล้านบาทนะครับ
รายการ เพราะว่า ทางกกตเนี่ยได้ออกระเบียบระดมทุน
ให้วันระดมทุนคือวันที่ สิบเก้า ธันวา ธันวา สองห้าหกหนึ่ง นะครับ
ฉะนั้นเอกสารหรือว่าเช็คที่ลงวันที่หลังวันที่ สิบเก้า เนี่ย
เราจะเอาเข้าบัญชีเงินบริจาคของพักนะครับ
ซึ่งจะเอาเข้าบัญชีวันจันทร์แล้วก็วันอังคาร

ขณะที่ช่วงบ่ายที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่พักพลังประชารัฐ
ได้นำเอกสารการจัดการระดมทุนของพักยื่นต่อกรกตแล้ว

มีผู้แสดงเจตนาสนับสนุนกิจกรรมของพัก
แต่ไม่สามารถส่งมอบเงินให้แก่พัก
ในวันจัดการระดมทุนได้อีกจำนวนหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดคน
รวมเป็นเงินห้าร้อยสามสิบสองล้านบาท
ในจำนวนนี้เมื่อพักได้รับและตรวจสอบแล้ว
จะดำเนินการรวบรวมเป็นเงินบริจาคตามระเบียบกฎหมาย
และรายงานให้ทราบต่อไป
รับเงินมา รัฐจะให้เงินช่วยอะไรก็รับเถอะ

คุณนะ เพราะมันคือเงินพวกเรา

นายชัชชาติสิทธิพันธ์แก่นำพักเพื่อไทย
กล่าวระหว่างการลงพื้นที่จังหวัดกาลสิน
ร่วมกับคุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์
ประธานยุทธศาสตร์การเลือกตั้งพักเพื่อไทย
ให้รับเงินมาไม่ว่ารัฐบาลจะให้มาในรูปแบบใด

นอกจากนี้ยังกล่าวปลาใสอย่างดุเดือด

เกี่ยวกับการจัดการเลือกตั้งที่ถูกเลื่อนไปเรื่อย
พร้อมระบุเด็กที่เกิดปี สองพันห้า

ไม่รู้ว่าต้องรอขึ้นประถมก่อนหรืออย่างไร
ประเทศไทยจึงจะมีการเลือกตั้ง
ปิดท้ายที่นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
นำทีมเก้าว่าที่ผู้สมัครสอสอฝั่งธนบุรี
ลงพื้นที่ตลาดบางแคพบปะประชาชน

พร้อมระบุว่าความไม่ชัดเจนวันเลือกตั้ง
เป็นปัญหาของรัฐบาลและคอสช.
เพราะที่ผ่านมากรกตยืนยันว่า

ส่วนที่นายวิศนุเครืองามรองนายกรัฐมนตรี

ยิ่งทำให้ประชาชนและสังคมเกิดความสับสน
จึงอยากชักชวนประชาชนร่วมแสดงพลัง
กาบัตรเลือกตั้งปฏิเสธสังคมที่ไม่เป็นธรรม
เพื่อปรับทัศนคติคอสช.
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน